ตอนนี้มีแต่ข่าวแบบนี้ครับคุณผู้ชมคุณอรัชพรฮะ
ใจเด็ดถึงขั้นที่ว่าแย่งปืนจากแก๊งทวงหนี้แล้วยิงสวนไป
คนที่มาทวงเรียบร้อย
คนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แต่งานนี้ต้องสอบสวนกันอย่างละเอียด
เพราะว่ามีข้อมูลบอกว่าฝั่งลูกหนี้เองเนี่ยนะฝั่งลูกหนี้เองเนี่ยก็ไปเกิดการชุลมุน
แล้วมีการยิงเหมือนยิงเหมือนโดนกันเองด้วย

ฮะ
นั่งนั่งนั่ง

ยังชุนละมุนขนาดนี้ไอ้ตอนเกิดเหตุคงชุนละมุนยิ่งมากขึ้น
ผู้หญิงเสื้อดำที่เห็นคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
คือตำรวจต้องบอกนั่งนั่งนั่งคือนางสาวดิวกับสามี
เป็นฝั่งเจ้าหนี้นะ ขนาดอ่า คนนี้นั่ง
พ่อถูกยิงเสียชีวิตตำรวจควบคุมตัวไว้เพื่อสอบสวนครับ
และอย่างที่บอกนางสาวดิวเนี่ยเป็นฝั่งเจ้าหนี้นะครับ
คือช่วงสายของวันนี้นะครับตำรวจสพเมืองพัทธลุงนะครับ
เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าหมู่สองตะบนท่ามิรำ

หลังจากรับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกันตายครับ
ไปเจอศพสิบเอกโชคชัยปานุ่นอายุสามสิบสี่ปี
เขามีแผลถูกยิงที่หัวเลยนะที่หน้าอกแขนขวาสี่นัดด้วยกัน
นายสุธรรมหนูนุ่นนะครับพ่อของนางสาวดิวอายุห้าสิบ
โดนยิงที่หัวที่หน้าอกเหมือนกันแล้วที่แผ่นหลังด้วยสามนัด
ทั้งสองคนเป็นชาวเขาชัยสนพัทธลุงครับ
ในที่เกิดเหตุตำรวจพบกองเลือดครับแล้วก็ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
แล้วก็ปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่สองกระบอกด้วยกัน
ตำรวจเก็บปลอกกระสุนปืนแล้วก็หัวกระสุนปืนได้จำนวนนึง
คนเจ็บคือร้อยตำรวจตรีทวีวรานุสิตอายุเจ็ดสิบปีครับ
ท่านเป็นอดีตตำรวจสพเมืองพัทธลุงเจ้าของบ้านพ่อของลูกหนี้นะฮะ
บาดเจ็บกระสุนถูกที่แก้มกู้ภัยเนี่ยเร่งนำส่งโรงพยาบาลพัทธลุงครับ
ล่าสุดอาการท่านปลอดภัยแล้ว โอ้โหนี่เท่าที่ฟังมานี่
ทั้งฝั่งเจ้าหนี้แล้วก็ฝั่งลูกหนี้มียศมีตำแหน่งกันหมดเลยนะคะ
ใช่นะฮะ จากการสอบสวนนะครับตำรวจทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
นางสาวดิวเนี่ยกับพวกห้าคนครับมาที่บ้านหลังนี้
มาพร้อมกับปืนนะฮะ มาทวงค่าแชร์สร้อยนะครับ
เป็นหนี้อยู่เจ็ดหมื่นครับนี่ฮะเราทำภาพจำลองให้ดู
แต่กลุ่มที่ไปทวงหนี้นะครับแจ้งยอด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
จะหิ้วไปนะครับเอาไปเอาไปทวงหนี้
เนี่ยฮะแย่งปืนมาได้ครับกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลยนะฮะ
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตสองราย
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกเขาไม่ได้หนีไปไหน
รอมอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะฮะก็ไม่แน่ชัดว่าพ่อเขานะฮะ
ถูกยิงก่อนที่เขาจะไปแย่งปืนหรือเปล่า
ความจริงเนี่ยตอนแย่งกันปืนมันลั่นด้วย

ก่อนเขาจะเข้าไปแย่งปืนเนี่ย

เฮ้ยมันยิงตัวนั้นเลยเดี๋ยวคนเอาปืนมัน ครับไอ้บอกนุ๊กไล่ไปป้องปืนมันยิงตัวไปรับทานพูดตา ครับ ครับ เขามาห้าคนครับ คือรถกล้องกูยิงหนึ่งมีกล้องครับ นั่นในกล้องกันนั้นเลย เขามากี่คน เขามา

ตบมีถึงมันมาเล่นกับกับแฟนถึงเป็นว่าแฟนหลับเตี้ยให้เดี๋ยวเลย
ตึงอะมันว่าเนี่ยถ้ามันมึงไม่เรียกกับมึงตาย
ก็มันตบมีก็โผล่เข้าไปกว้างมันยิงโผล่

ผมปืนจากมันเลยยิงแล้วผมได้ยิงเขาเลย ยิงผมตีเร็วก่อนมันว่าใจไม่ได้กับที่
ชุนละมุนวุ่นวายยันหลังเกิดเหตุเลย
คดีนี้คุณผู้ชมคุณอรัชพรฮะ
ถ้าไม่มีกล้องไม่มีคลิปอะไรเลยนะโอ้โหตำรวจปวดหัว
เอามาดูนะครับตอนแรกแก๊งนะฮะ

พอเกิดเหตุโดนยิงไปสองคนเหลือสามใช่ไหมก็หนีไป
แต่ระหว่างที่นายเอ็กซกำลังให้ข้อมูลกับตำรวจ
ตามที่คุณผู้ชมฟังไปเมื่อกี้เนี่ย
บอกว่ามีสามคนหนีไปแล้วแต่จังหวะนั้นนะครับ

พ่อเธอโดนยิงเธอก็กลับมาพร้อมกับสามี
คือนายสิทธิเดชทรงเดชะหรือว่าจรวดนั่นแหละนะฮะ

อายุยี่สิบเก้าปีเป็นสามีของดิว
ที่บอกว่ามาทีหลังเนี่ยไม่ได้มาทวงหนี้
หลังเกิดเหตุนางสาวดิวบอกว่าพ่อถูกยิง

เพราะว่าก็ต้องฟังจากทั้งสองฝ่ายแล้วดูแล้วพูดไม่เหมือนกันแล้วตั้งแต่เริ่มต้นฮะ
ทีมข่าววันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะซึ่งไปถึงเนี่ย
ตำรวจก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่เลยนะคะกำลังตรวจสอบรถยนต์ของแก๊งทวงหนี้อยู่
แล้วก็อายัดรถไปสามคันไปไว้ที่สพนะคะซึ่งก็เป็นรถ
ขับมาเพื่อทวงหนี้คุณคารินได้คุยกับนางสาวหยก
เป็นคนดูแลวัวชนของครอบครัวที่เป็นลูกหนี้นะคะ
เขาบอกว่าตอนสิบเอ็ดโมงกำลังทำความสะอาดคอกวัวอยู่
ได้ยินเสียงเหมือนคนเถียงกันแต่ว่าจับใจความไม่ได้
แล้วก็โอ้โหรวมมาเลยค่ะปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
บอกกลัวมากเลยค่ะไม่กล้าวิ่งออกไปดู
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่ชัด
ส่วนเอ็มเอ็มก็เป็นคนเลี้ยงวัวอีกคนนึงนะคะ
เขาบอกว่าผมก็ดูแลวัวให้ครอบครัวนี้

ครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวนิสัยดีพี่
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเลย

ชนวนเหตุสาเหตุอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เอาเป็นว่าตอนได้ยินเสียงปืนลั่นดังขึ้นมา
ผมก็รีบวิ่งออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมเห็นเท่าแก่ถูกยิงนอนอยู่กับพื้นแล้ว
แล้วก็เห็นลูกชายของเท่าแก่ก็คือนายทวีศักดิ์นั่งร้องไห้
บอกให้ผมช่วยโทรตามรถพยาบาลให้หน่อย
เอาเท่าที่ผมทำงานกับครอบครัวนี้มานะ
อย่างลูกชายของเท่าแก่เองนายทวีศักดิ์เนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นคนนิสัยใจร้อนหรืออะไรนะ
ผมคิดว่าเขาทำไปเพราะเขาอยากจะปกป้องครอบครัว
มันดีครับ ดีมาก เป็นคนดี

แล้วก็คือเรื่องอื่นก็คือไม่เคยมีปัญหา

ส่วนทางด้านญาติใกล้ชิดกับครอบครัวก็คือนางสุคลนะคะ
บอกว่าพอรู้ข่าวก็รีบเดินทางมาจากจังหวัดสงขลาเลย
พัทธลุงเลยมาดูแลบ้านให้
คือเอาเท่าที่เธอรู้จักกับนายทวีศักดิ์มาเนี่ย
เขาก็เป็นคนดีคนนึงไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไร
แต่ว่าตอนที่มาถึงเนี่ยได้เจอหน้ากันแหละแต่ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกัน
เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นห่วงอาการร้อยตำรวจตรีทวี
ส่วนทางฝั่งของเจ้าหนี้นะคะนางดวงจิตคำคมเป็นญาติผู้พี่ของนายสุธรรม
ผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่าเอาจริงนะพี่ไม่รู้อะไรเลยอะ
พี่ไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
เอาเท่าที่พี่รู้ก็คือว่าพี่รู้ว่าน้องพี่มีปืนครับ
น้องพี่เนี่ยเป็นคนพกปืนอยู่แล้วเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปกับลูกสาวคนโตเป็นประจำ
แต่น้องชายพี่เป็นคนใจเย็นนะพี่เลยไม่รู้จริงว่าไอ้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
สาเหตุมันแค่ทวงหนี้ทวงเงินกันจริงๆหรือเปล่าหรือมันมีอะไรมากกว่านั้น อืม
ริวริวมันเป็นคนพูดตรงตรงนะ ใช่ใช่พูดตรง อ๋อสไตล์คนใต้พูดตรง อืม
คน คิดมาก็พูดไปแบบนั้น รู้แต่ว่าเขาทำ แชร์ให้เขาผ่อนแชร์ทองอะไรแบบนี้
อ๋อแต่เหมือนแบบว่าก็ก็คือเล่นแชร์ทั่วไปแต่เป็นแชร์ทอง ใช่แชร์ทองแชร์เงินแชร์อะไรแบบนี้
ป้าก็ไม่ค่อยรู้นะ ก็เป็นเรื่องราวที่ฝั่งครอบครัวไม่มีใครรู้จริงว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่นะคะ
ครับวันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองพัทธลุงขอสารจังหวัดพัทธลุงออกหมายตรวจค้นบ้านของนายสุธรรม
ซึ่งก็เป็นบ้านของนางสาวสุติมาหรือว่าบ้านของดิวด้วยก็คือฝั่งบ้านเจ้าหนี้นะคะ
ตำรวจเนี่ยขอตรวจค้นตู้เซฟในห้องนอนก็มีทั้งภรรยาของนายสุธรรมแล้วก็ลูกสาวของนายสุธรรม
มาร่วมดูการสังเกตการการตรวจสอบนี้ด้วย ทางฝั่งความคืบหน้าด้านคดีเนี่ย
พนักงานสอบสวนยังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำทั้งสองฝั่งนะคะเพราะว่ายังให้การไม่ตรงกัน
เรื่องมันยังไม่กลมอะค่ะมันก็เลยต้องถามไปเรื่อยจนกว่าจะเจอเรื่องจริง
ที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะฝั่งนายทวีศักดิ์มือยิงที่เป็นลูกหนี้เนี่ยอ้างว่าแก๊งทวงหนี้มาทวงเงินหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
แต่มันไม่ใช่ยอดจริงอะ แล้วเขาก็ตกลงกันแล้วว่าจะทยอยใช้ให้
แต่ดิวนั่นแหละที่ไม่ยอมจนเกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน
แต่ฝั่งดิวเองก็บอกว่าฝั่งเธอไม่ได้เริ่มก่อน เนี่ย ครับ

ผู้อำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพัทธรุงเลยบอกว่า
ตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็ตกเป็นผู้ต้องหากันทั้งคู่
ก็จะมีทั้งข้อหาบุกรุกเคหสถาน

อาจจะเป็นข้อหาฆ่าโดยเจตนา
แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งนะคะ
ต้องดูรายละเอียดก่อนว่าสุดท้ายแล้วมันคือการป้องกันตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอข้อมูลอย่างละเอียดจากพนักงานสอบสวน
มาสรุปสำนวนคดีอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนปืนที่เจอเนี่ยนะคะ เจอเป็นปลอกกระสุนปืนนะคะเป็นปลอกกระสุนปืนเก้ามมเก้าปลอกในที่เกิดเหตุแล้วก็มีปืนอีกสองกระบอกแต่มีหนึ่งกระบอก